แต่มาที่เรื่องนี้ดีกว่าใคร

อยากจะต้มแกงให้กินสักหน่อย

มีหนุ่มหล่อมีหนุ่มหล่ออารมณ์ดี

เป็นแกงหม้อใหญ่ไปเลย
แต่ว่าแกงที่ว่านี้ไม่ใช่อาหารนะจ๊ะ

เบิ้ลปฐุมราชเนี่ยกับหนุ่มแน็กชารี
ขอเอาคืนก้องห้วยไล่ไม่ใช่อะไรเอาคืนเรื่องอะไรมาเดี๋ยว
นี้ต้องชำระจริง ก่อนหน้านี้ไงคุณผู้ชมก้องห้วยไร่เนี่ย แกงกลับใช่ไหม

ประกาศจับเลยนะคะ

อีหลีคาเฟ่เพราะว่าเป็นบุคคลอันตราย

เล่นกันแสบขนาดนี้เบิ้ลกับแน็กค่ะ
เขาก็เลยนี่แท็กทีมจัดหนักเลยค่ะ
เอาคืนหนุ่มกล้องแบบนี้เลย

คือเล่นค่อนข้างแรง
คือทั้งคู่เนี่ยนำรูปหน้าหล่อของคุณก้อง
ไร่เนี่ยนะไปใส่ในหัวน้องหมาซะเลย

มาค่ะมาดูข้อความกัน
ประกาศสุนัขหายชื่อกล้อง
น้องเนี่ยชื่อกล้องใครเจอลองเรียกชื่อน้องดู

มากล้องอยู่ใสเว้ยกล้องกล้องมาผีนะ

เขาบอกน้องจะกระดิกหูแล้วก็ทำหน้าเหมือนในรูปนี้
ฝากด้วยนะครับน้องเนี่ย โอ้ย
แข็งแรงอะสรรพคุณน้องคืออะไรรู้ไหมอะไร
น้องบอกว่าน้องเนี่ยยิ่งโง่อยู่
น้องฉลาดแสนน่ารักขอบคุณครับ

เขาเล่นกันแรงเหมือนกันนะ
เออแบบนี้นี่แทบจะไม่ใช่เพื่อนแล้ว
นี่มันเป็นศัตรูคู่อาฆาตแล้วแม่

อะยังยังแค่นี้ใช่ไหมยังไม่สะสม
หนุ่มเบิ้ลเอาจริงนะบุกไปถึงร้านอีหลีคาเฟ่เลย

ที่สำคัญถือไฟขู่ข้างกองย่าไปเลย
อย่าเพิ่งเผารอกูก่อนแป๊บนึง
ให้รอก่อนอย่าอย่าเพิ่งเผา

งานนี้เลยได้เคลียร์ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
เขาเคลียร์กันยังไงอะไปฟังค่ะ โอ้โหเล่นแรงอะ เบิ้งมันประกาศจับกู ประกาศจับน้องหมามันสมควรแล้วคุณทำกับผมอะคิดดูแฟนคลับผมเขา

ที่จะเผานี่คุณผู้ชมดูภาพนะ

กล้องเนี่ยตามจับไม่ทัน
ไปดูสิว่าวันเนี่ยจะได้เผาไหม
เป็นยังไง เขาเล่นกันแต่ฉันว่าผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือใครรู้ไหม แน็กชาลี จริงไม่มาออก เขาแกล้งกันเล่นกัน ใครอะ จริง
ฮืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อยู่หรือเปล่าหรือเป็นคนยุยงอยู่ข้างหลัง อันนี้ไม่แน่ใจพี่แจ๊ครู้จักเป็นยังไง หรือว่ากำลังคุยกับงูอยู่ตอน
กำลังรวมพลสัตว์เลื้อยคานจะไปบุก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเออ

กันหน่อยมาฟิเจอร์ริ่งร้องเพลงด้วยกันหน่อยมารอชมผลงานก็แล้วกันประมาณนั้น ก่อนจะได้ชมผลงานจะตีกันหัวแตกก่อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอติดตามผลงานเขาแกล้งกันขำนะคุณผู้ชมซีเรียสนะจ๊ะ